คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุ
ของคนที่คึกขนองแล้วก็แข่งรถจักรยานยนต์ตามท้องถนน
ใช่ค่ะวัยรุ่นคุณผู้ชมอายุไม่เกินสิบห้าเลยเนี่ย

จริงชาวบ้านเขาบ่นนะบอกว่าอุ๊ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย

แล้วคราวนี้เกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคะ

บาดเจ็บเนี่ยเจ็ดคนแล้วก็สาหัสสองคน
ทีนี้มีคุณลุงที่ขับรถกระบะมาแล้วมาเห็นเหตุการณ์นี้ตกใจนะ
หักกระบะหลบรถกระบะก็ตกถนนพังไปอีกค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสามทุ่มครึ่ง
นะคะตำรวจสพเมืองชุมพรเขาได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีมอเตอร์ไซค์เฉียวชนกันหลายคันเลย
ตรงถนนตรงนี้ค่ะสายสามหกศูนย์นากระตามวงเวียนทางตัน
ที่ตำบลบางลึกจังหวัดชุมพร

เสียงโอดโอยดังมาก่อนเลยคุณสืบสกุล

คนเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยอายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า
ทีนี้ในเจ็ดคนนี้มีอยู่สองรายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

โอ้โหกระดูกแขนเนี่ยหักแทงทะลุข้อศอกมานะคุณผู้ชม
แล้วก็แบบหน้าท้องแตกอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ส่วนที่เหลืออีกห้าลายเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
กู้ภัยก็มากันสามสิบกว่าคนก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น

ทีนี้ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สี่คัน
พังยับล้มกระเด็นอยู่คนละทิศคนละทาง
ห่างออกไปเนี่ยเจอรถกระบะที่ตกอยู่ข้างทาง
สภาพรถกระบะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ล้อขวาด้านหน้ามันหักจนแทบจะหลุดออกมาจากตัวรถแล้ว
แล้วคนขับรถกระบะเนี่ยนะคะเป็นคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปี
ก็คือคุณลุงวิราชมนกานา
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณลุงเนี่ยขับรถจากไปร่วมงานศพ

มันมีมอเตอร์ไซค์ขี่แข่งกันมาด้วยความเร็ว

คุณลุงเห็นเลยมันปิดไฟมาแต่มันแข่งมาเร็ว

ทีนี้ลุงก็ตกใจไงหักรถกระบะหลบ
แล้วรถกระบะก็เลยพุ่งตกลงข้างทาง
นี่โชคดีนะคุณลุงมีเพื่อนนั่งมาในรถอีกคนนึง
แต่ลุงกับเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรแต่รถพังเลยนะ
ครับลุงเนี่ยเล่าให้ฟังด้วยแบบโอ้โหน้ำเสียงตื่นเต้นมาก
ลุงบอกว่ามันมาเลยนะมันมาเลยแล้วมันปุ้ง
แล้วมันโคร่มตกไปกระลุกกระลุกกระลุกนี่คุณลุงเล่าแบบนี้เลย

แต่ว่าคุณลุงก็ประสบอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะ
เออทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยนะโอ้มามุงดู
แล้วชาวบ้านเขาก็พูดกันแหละคุยกันจะสงสารดีไหมเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้
นัดรวมตัวกันแข่งรถแล้วก็แข่งแทบทุกคืนเลย
เร่งเครื่องแบบโอ้โหเสียงดังมาก
ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนรำคาญสิคะ ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะจริงใช่ฮะ
กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เลยอะไปแจ้งตำรวจสายตรวจ
ปรากฏว่ากลุ่มนี้แยกย้ายกันไปแล้วพอตอนค่ำมารวมตัวกันอีกไง
แล้วเอามอเตอร์ไซค์สี่คันมาประลองความเร็วกันเหมือนเดิม
แต่ว่าทีนี้มันพลาดแล้วก็ไปเกี่ยวกันเสียหลักพลิกคว่ำ

อยากฟังเสียงชาวบ้านเขาบ่นไหม

เขาบ่นหนักเลยนะฮะเอาฟังเสียงชาวบ้านกันนะครับ
อ๋อมากันหลายคันเลยใช่ไหม นั่งเห็นแล้วยางห้อยอยู่นู่น มามาสตาร์ทอยู่แค่หน้าบ้านผมนู่นตุ่มอยู่ตรงนู้นด้วย ครับ อ๋อ เขาไว้เขาไว้ ซึ่งมันถูกวันนะ อ๋ออ๋อ
โอ้โหโมโหนักเลยพี่ผู้หญิงบอกว่ามันมาทุกวันเลย
เนี่ยแล้วก็ที่บ้านเนี่ยชาวบ้านก็ไปเตือนนะ

แล้วเนี่ยนะเนี่ยเสียงแรกที่เราปล่อยนี่คือเสียงคุณลุงที่ขับรถกระบะ
แล้วรถลุงพังเสียหายนะ
คุณลุงก็บอกโอ้โหมันซิ่งมาแบบนี้ไม่ได้เลย
เพราะถนนนี้มันก็มีรถคันอื่นด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกอยากให้ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วย

จัดการกันเองแล้วเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่มันพังเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ต้องเคลื่อนย้ายไปไว้ที่โรงพักก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
รวมถึงเดี๋ยวตำรวจต้องตามไปถึงที่โรงพยาบาลชุมพรนะ
ไปสอบปากคำเยาวชนทั้งหลาย
เพื่อที่จะสืบข้อได้จริงต่อไปแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
แต่เอาจริงนะไม่ใช่แค่ตัวเยาวชนนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเวลาเกิดกรณีแบบนี้
จริงพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีความผิดด้วย
ฐานคือปล่อยประละเลยไม่ดูแลบุตรหลาน

จนกระทั่งมีเจ็บกันจนได้นะ